มาต่อที่เรื่องของมะนาวกันบ้างครับมะนาวไม่ได้ราคาดีตลอดทั้งปี
เหมือนที่หลายคนคิดนะครับจึงถูกกดดันจากพ่อค้าคนกลาง
เรื่องของราคารับซื้อจึงมีเกษตรกรเขามีการเปลี่ยนแนวคิดครับ
อย่างเช่นเกษตรกรที่จังหวัดนครปฐมมีการแปรรูปมะนาวเป็นน้ำมะนาวพร้อมดื่ม
สร้างรายได้เดือนละประมาณหนึ่งล้านบาททีเดียวนะครับ

มะนาวผลโตสายพันธุ์แม่ลูกดกบนพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่
เจ้าของแบรนด์เล่าว่าเดิมตั้งใจปลูกมะนาวขาย
เพราะได้ราคาดีในช่วงหน้าแรง
แต่กลับถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา
ทำให้ตัดสินใจ แปรรูป เป็นน้ำมะนาวแทนครับผมหก หกครึ่ง
เมื่อก่อนเราเราเก็บได้เท่าไหร่

แล้วแม่ค้าก็มาบ่นเราว่าลูกใหญ่ไป
แล้วก็ พอปีต่อไปก็บ่นอีกว่าลูกเล็กไป

เป็นเหตุให้เรา เกิดแรงบันดาลใจ
ว่าคงต้องหาวิธีที่จะ ขายเอง

มีลูกตลอดทั้งปีเพราะปลูกในเข่ง
จึงสามารถควบคุมการออกผลของมะนาวได้

จะทำให้ต้นมะนาวไม่ร้อนเกินไป
คุณภาพของมะนาวจึงคงที่
ทำให้น้ำมะนาวไม่มีรสชาติขมหรือฝาด

จะสังเกตว่าเวลาบีบน้ำมะนาวนะคะ
น้ำของมะนาวจะเป็นสีออกเขียวอ่อน

จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสเปรี้ยวอมหวาน
จะเริ่มจากการคันน้ำมะนาวสด
ก่อนจะนำไปผสมกับน้ำเชื่อม
และน้ำสะอาดตามสูตร จากนั้นจึงบรรจุลง
ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและสะอาด
สามารถคงความสดของน้ำมะนาวได้นานยิ่งขึ้น
จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สิบ ล้านบาท

สินเชื่อธกสที่มาช่วยคือหนึ่งเราจะได้ขยายเป็นลักษณะ
เป็นสร้างห้องเป็นลักษณะสต็อกสินค้านะ
คือต้องใช้สต็อกขวด แล้วก็ ทำระบบ ของอย.
คือให้มันต้องต้องเพิ่มพวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นใหม่
และอันที่สามก็คือจะได้มามาซื้อเครื่องจักร
การลงทุนเพื่อขยายธุรกิจน้ำมะนาว
ตั้งเป้ายอดขายเติบโตเท่าตัวภายในปีนี้
ปัจจุบันขายได้ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อเดือน
ราคาขวดน้ำมะนาวขวดเล็ก สามสิบห้า บาท

โดยเน้นขายตามงานต่างๆและที่วิลล่ามาร์เก็ตทั่วกรุงเทพมหานคร
แต่ในอนาคตจะเจาะกลุ่มตลาดล่าง
ราคาไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่อขวด
เพื่อให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน